ว่างั้นก็ได้นะคะคุณโก้ค่ะกันถึงที่บ้านที่ซอยนวลจันทร์เลยคุณผู้ชม
ไปแบ่งทรัพย์สินกันนะคะก็เคลียร์กันแล้วนะคะ
เบนท์คันหนึ่งนะคะบ้านใหญ่มากแต่ขายแค่สองล้าน
คุณโก้นี่คือคุณผู้ชายที่ใส่แว่นนะคะ
ทางด้านพี่สิริพรได้คลินิกนะคะที่ปิดไปเนี่ยค่ะที่ดินที่อุดรนะคะสิบสี่ไร่ค่ะ
รถสองคันแล้วก็สร้อยคอไปที่เป็นพระพิคเนธด้วยนะคะ
เคลียร์กันเรียบร้อยทางคุณโก้ก็ไม่ติดใจอะไร
เพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ
แล้วก็บอกว่าหมดหน้าที่ของพ่อแล้วนะคะ

เพราะว่าก็มีทางฝั่งก็อย่างที่ทราบคุณออน
ที่เป็นลูกเมียเนี่ยก็โพสต์ว่ามั่นนะคะ
เขาบอกว่าเขาพูดเล่นคุณไปถามแล้ว

ล่าสุดบล็อกสายนักข่าวเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่าโทรไปถามบ่อยนะคะ

แต่ว่าเรื่องยังไม่จบบันเทิงไทยรัฐของเราก็
นางอยู่อเมริกานางก็อุตส่าห์ทายดวงนะคะ
ก็พี่นางเนี่ยเกิดเจ็ดธันวาคมเท่าที่ทราบนะคะ
แล้วก็เป็นคนเกิดปีมโรงคุณผู้ชม
ตามดวงพื้นดวงเนี่ยเป็นคนดวงแข็งนะคะ

แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นวิบากรรมนะคะ

จะพ้นวิบากรรมเงินก็ปีหน้าคุณผู้ชม

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเสียเงินรอบนี้คุณผู้ชม
พี่นางจะกลับมาดังอีกแน่นอน
เขาว่ากันนะคะปีหน้ารับรองว่าเพลงมาปัว

ให้มันรู้ซะบ้างคนไหนเป็นผัวไผ่

ยังมีโอกาสไปหาคนใหม่ได้

หรือเปล่า รวมไปถึงโพสต์นี้นะคะปิดหูปิดตาแบบไม่พูดแล้วนะจ๊ะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่นางสิริพรกันไปความจริง ก็ยังต้องเป็นความจริงอยู่วันยังค่ำนะคะ เช่นเดียวกับ